ภาคกลางขอเป็นเด็กดีแซะสามมิตรดื้อด้าน
ก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการแตกแถวของพักพลังประชารัฐนี่แหละ
ที่เขามีการแตกเป็นกวนเป็นก๊ก
โดยเฉพาะกลุ่มสามมิตรที่อาจจะดูเหมือนว่าไม่พอใจ
เรื่องของการแบ่งเค้กในการจัดสรรโคต้ารัฐมนตรี
โดยเฉพาะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
เขาก็เลยบอกว่ามันมีการแตกแถวหรือเปล่า
ทีนี้นายกรัฐมนตรีนะคะเมื่อวานนี้ก็มีการให้สัมภาษณ์ด้วย
ตอนที่ไปเยือนญี่ปุ่นนะคะบอกว่าหยุดได้แล้วทุกอย่างมันจบแล้ว
นายกตัดสินใจเป็นผู้รับผิดชอบวันหน้าไม่พอใจจะไปไหนก็แล้วแต่
คุณพูดก็แล้วแต่ดิ เดี๋ยวก่อน สำเนียงสำเนียงสำเนียงไหนนะ แล้วแต่

ก็แล้วแต่สิ เออประมาณนี้แต่ขอร้องให้อยู่กันไปก่อนนี่เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ ก็แล้วแต่
ไหนคุณเกริ่นมาขนาดนี้แล้วดิฉันเรียกไลน์เลยได้ไหม

ฝนตกขี้หมูไหลคุณผู้ชมเติมคำให้หน่อยว่าคนอะไรมาพบกัน เอาแบบสร้างสรรค์ เออ เออ สร้างสรรค์
อยากรู้ว่าแบบแต่ละคนมีไอเดียแบบไหนดีไหม
ส่งไลน์เข้ามานะครับทิ้งที่ไลน์หน้าจอไว้แล้วก็ทางด้านของใน เฟซบุ๊กไลฟ์ตอนนี้ก็รับชมได้ทุกช่องทาง
ไหนพูดถึงเรื่องการเมืองแล้วขอเริ่มที่เรื่องการเมืองก่อนเลย
ได้ค่ะยินดีเป็นอย่างยิ่งคุณผู้ชมมาดูประเด็นทางด้านการเมืองกันหน่อยนะครับ
จริงแล้วเชื่อว่าหลายคนตอนนี้เริ่มเบื่อแล้วแหละเพราะว่านับเวลาแล้วดิฉันนั่งนับปฏิทินเมื่อสักครู่
เลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมจนถึงปัจจุบันเนี่ยเก้าสิบเก้า วัน สี่ เดือนแล้ว รัฐบาลยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
คือไม่จบไม่สิ้นยังง่วนกันอยู่กับการว่าแลกเก้าอี้ใครไปไหนใครนั่งตรงไหนได้นั่งไม่ได้นั่ง
โดยเฉพาะกรณีของคุณสุชาติชมกลิ่นจำได้ใช่ไหมคะสสเมื่อก่อนเนี่ยสังกัดพรรคพลังพรรคพลังประชาชนขออภัยพรรคพลังชน
หลังจากนั้นก็โยกย้ายมาอยู่พรรคพลังประชารัฐ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นสสกลุ่มกวนภาคกลาง สามสิบสี่ ที่นั่งสส ค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็คือฝ่ายบริหารเลย เมื่อวานนี้เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะสำหรับคุณสุชาติชมกลิ่นสสชลบุรี
ซึ่งกรณีที่ไม่ได้มีโคต้ารัฐมนตรีทั้งๆที่ว่าก่อนหน้านี้ ชื่อเขาก็ปรากฏในโผคณะรัฐมนตรีก็คือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
แต่ล่าสุดเนี่ยนะคะก็หลุดโผไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวานนี้คุณสุชาติก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณสุชาติชมกลิ่นสสชลบุรีนะคะซึ่งเป็นแกนนำภาคกลางพรรคพลังประชารัฐ
ก็เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวว่าหลุดจากตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
แล้วก็ความเคลื่อนไหวของบางกลุ่มที่ออกมาเรียกร้องตำแหน่งรัฐมนตรีภายในโคต้าของพรรคพลังประชารัฐ
ว่าต้องยอมรับเหตุผลที่คือคุณสุชาติบอกว่าที่ตัวเองโยกย้ายจากพรรคพลังชนมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ก็เพราะว่าต้องการสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
และ มาเนี่ยไม่ใช่มาเพื่อ มีตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้มาเพื่อขอตำแหน่ง
เพราะฉะนั้นก็เลยวิงวอนบางกลุ่มที่ยังคงเคลื่อนไหวให้คำนึงถึงความเชื่อมั่นในการเดินหน้าของประเทศ
เรื่องของการแก้ปัญหาคือตอนนี้อยากให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถที่จะฟอร์มคณะรัฐมนตรีมาบริหารประเทศให้ได้
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมกวนสามมิตรโอ้โหยังวุ่นไม่จบนะคะวุ่นทั้งพักเลย
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจล่าสุดก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคะ
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสสบัญชีบรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐแล้วก็แก่นำกลุ่มสามมิตรนะฮะ
ก็ให้สัมภาษณ์แหละบอกว่าปฏิเสธปฏิเสธกระแสข่าวเตรียมนำสามสิบสสถอนตัวจากรัฐบาลเพราะไม่พอใจเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีนี่แหละ
นะหลังถูกสลับเก้าอี้จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็บอกตลอดว่าตลอดเวลาที่ทำงานการเมืองมาเนี่ยนะไม่เคยใช้วิธีการข่มขู่เพื่อขอตำแหน่งการได้รับตำแหน่งที่ผ่านมาทุกรัฐบาลเนี่ยเป็นเรื่องที่ท่านนายกให้ตนรับตำแหน่งสำคัญสำคัญก็เพราะว่าเห็นความทุ่มเทในการทำงานให้กับพรรคและก็มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์เพียงพอถึงรับตำแหน่งรัฐมนตรี
ทีนี้มาดูฝากฝั่งพรรคเพื่อไทยกันหน่อยเขาก็เยาะเย้ยถากถางแหละค่ะแหมก็ ประมาณสี่เดือนแล้วคุณยังไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้เมื่อวานนี้ค่ะคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดคณะทำงานสื่อสารการเมืองพรรคเพื่อไทยก็พูดถึงกรณีที่กลุ่มสามมิตรกลุ่มสสภาคกลางของพรรคพลังประชารัฐไม่พอใจที่ถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.มีการปรับเปลี่ยนโผครม.บอกว่า เหตุที่ตั้งคร
มไม่ได้เนี่ยทั้งที่พ้นการเลือกตั้งมาเกือบสี่เดือนยังแย่งชามข้าวกันไม่จบไม่สิ้น ถือว่าเป็นความเสื่อมอย่าพูดว่าการปฏิรูปการเมืองยังไม่สำเร็จเพราะว่าทั้งที่จริงแล้วเนี่ยการปฏิรูปการเมืองมันไม่เคยเกิดเลยสงสารประชาชนที่ต้องมาติดลมอยู่ในการเมืองที่ไม่มีความแน่นอน กรณีที่นายอนุชานาคาสายสสชัยนาทพรรคพลังประชารัฐออกมาตั้งโต๊ะขู่ว่าถ้ารังแกกันไม่เลิกจะแฉกลับให้เป็นเรื่องระดับ
โรงฉากต่อไปรับรองเข้มข้นกว่านี้ไม่เข้มข้นเราไม่นอนนะคะพลเอกประยุทธ์คงประจักษ์แล้วว่า
การเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สองที่แม้ว่าจะอ้างว่ามาจากการเลือกตั้ง
มันไม่ได้ง่ายเลยนะมันยากเหมือนกับเข็นคกขึ้นภูเขาอะค่ะ
ทีนี้พักประชาธิปัตย์เองค่ะเขามีการสัมมนากรรมการบริหารพัก
แล้วก็สอสอพักที่จังหวัดประจวบคีรีขันนะ
นายจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าพักก็ยืนยันแหละว่า
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งทำงานกันเป็นทีม
ไม่มานั่งขัดแย้งอะไรใดทั้งสิ้น
ยอมรับด้วยว่ารัฐบาลชุดนี้จะไม่มีช่วงเวลาฮันนีมูลหลังรับตำแหน่งนะคะ
ต้องเตรียมเดินสายลงพื้นที่รับฟังปัญหาแก้ปัญหาเศรษฐกิจฐานรากทั่วไทย
ส่วนเรื่องปมการขัดแย้งภายในพักพลังประชารัฐเนี่ย

เรื่องการเมืองยังคงต้องติดตามอย่าเครียดไปคุณผู้ชม

ฝนตกขี้มูไหลคนดีมาพบกัน

ใช่ถูกต้องคุณผู้ชมคิดว่าใครมาพบกัน